คือมีโรงพยาบาลไหนบ้าง
ที่มีที่จอดรถเพียงพอบอกผมมาหน่อย

ทะเลาะกันในที่จอดรถโรงพยาบาลเราเห็นข่าวเยอะแยะ ใช่
บางคนจะไปโรงพยาบาลรถเมียบ้านมีรถสามสี่คัน

ไม่ว่าจะคนรวยคนจนนะฮะ ไปครับเป็นดราม่าลุงสำริดจำเนียนกูล
ท่านเป็นชาวอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
กับป้าไทยป้าไทยจำเนียนกูลอายุหกสิบ

นะครับ คือถือใบ

หน้าโรงพยาบาลนางรองประมาณสิบนาที
คือไปรอรับป้าไทยนี่แหละไปรอรับป้าไทย
ที่มาฟอกไตตำรวจเขียนใบสั่งเลยสี่ร้อยบาทไปที่โรงพัก
ลุงสำริทเล่าบอกว่าเมียป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
ตัวท่านไอ้นี่ไปหมดแล้วอะนะฮะคือถ้าถ้าดูรู้เนี่ยเนี่ยคือผู้ป่วยโรคไต
ท่านจะมาฟอกไตสัปดาห์ละสองวันใช้เวลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง
ทุกครั้งที่พาภรรยามาฟอกไตต้องวนรถหลายรอบ
จริงครับคุณผู้ชมฮะไปโรงพยาบาลยิ่งโรงพยาบาลใหญ่
ที่ได้รับความนิยมโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยบางทีต้องโอ้โหไปหาจอดไปวนกันอยู่
แต่ไม่มีไม่มีที่จอดคุณลุงสำริทก็เหมือนกัน
ก็เลยไปจอดตรงขาวแดงหน้าโรงพยาบาลตรงนี้ฮะนี่นี่นี่นี่ นะฮะ นะครับตรงที่ห้ามจอด อ๋อ
เพราะคิดว่าจอดไม่นานเดี๋ยวเมียฟอกไตเสร็จแล้วจอดไม่ถึงสิบนาทีเนี่ย
มีตำรวจเดินมาบอกว่าคุณลุงจอดรถในที่ห้ามจอดนะครับ
คุณลุงก็ยกมือไหว้ปลกปลกขอหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่เมียจะลงมาแล้ว
ตำรวจท่านไม่เห็นใจเขียนใบสั่งให้ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักสี่ร้อยบาทครับ
คุณลุงบอกว่าเงินน่ะมีแต่ทั้งบ้านทั้งตัวตอนนี้มีห้าร้อยอืม
ถ้าไปจ่ายค่าปรับสี่ร้อยก็เหลือร้อยเดียวอะนะกะจะเก็บไว้เติมน้ำมัน
แต่พอได้ใบสั่งมามันก็ต้องไปแหละคุณผู้ชมก็ต้องไปจ่ายค่าปรับแหละ
ลุงสำริดตัดเพาะนิดนึงบอกว่าเนี่ยนั่งก็นั่งอยู่ในรถเตือนกันก่อนก็ได้
เพราะว่าแต่ละวันมีคนมาใช้บริการโรงพยาบาลเยอะมากที่จอดรถก็ไม่พอนะฮะ
ก็อยากจะให้ตำรวจเห็นใจบ้างครับ
ผมก็ยกมือไหว้เขาว่ามันไม่มีที่จอดครับเจ้านาย
เขาก็ยกมือเขาใส่หมวกแล้วเขาก็ยกมือทำวันทยาหัตถ์ให้ ครับ
อันนี้ผมขอพูด ความในใจใน
โรงพยาบาลนางรองหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่จอดจริงๆครับ
โรงพยาบาลนางรองหาที่จอดรถไม่ได้เลยรถเยอะคนป่วยก็เยอะ
อันนี้ก็เห็นใจคนป่วยน้อยนะครับเนาะคนยากคนจน
ถ้าอารุมอร่วยได้ก็ขอให้อารุมอร่วยหน่อย ครับ
เพราะว่าผมก็จอดไม่นานจริง
แล้วมีเงินติดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ตอนนี้มี
มาห้าร้อยบาท ครับ ถ้าถ้าจ่ายค่าปรับห้าร้อยนี่หมด

ค่าน้ำมันก็ไม่มีแล้ว
ผู้ชมที่พาญาติไปโรงพยาบาลแล้วหาที่จอด
การนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนลุงป้าจะไปจ่ายค่าปรับปรากฏว่าไปเจอ
เป็นใครอะเป็นภรรยาของรองสารวัตรสอบสวนสพนไซนะ
แต่มาทำธุระที่โรงพักนี้ครับพอทราบเรื่องท่าน
สงสารฮะสงสารคุณลุงคุณป้ามอบเงินให้หนึ่งพันบาท
อืม สี่ร้อยไปเสียค่าปรับที่เหลือเอาไว้เติมน้ำมัน
ฮะสร้างความตื้นตันใจให้กับคุณลุงคุณป้าเป็นอย่าง
ยิ่ง โอ้โหก็ได้ขอบคุณนะครับภรรยาของท่านรองสารวัตรที่
ช่วยเหลือค่าปรับในครั้งนี้นะฮะโอ้โหขอให้ คุณ นนท
กรสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับช่วยเหลือไป นะฮะ แต่
ตำรวจเขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะนี่เราต้องเข้าใจเขา
ด้วยนะ เพราะว่าถ้าตำรวจไม่ทำเนี่ยก็มีความผิดเหมือนกัน
และที่สำคัญคือถ้าคันนี้จอดได้เดี๋ยวคันนั้นก็จอดคันนั้น ก็จอด เออ
คณะก็จอดยุ่งกันเลยในโรงพยาบาลที่ บางทีเนี่ย อืม
เขาต้องใช้สถานที่เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วย